ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเห็นได้จากงานหัตถกรรมอันงดงามซึ่งถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อตอบสนองต่อจิตใจอันยึดมั่นในศาสนา
พระพุทธศาสนามีส่วนในการสืบทอดงานทางด้านศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้าน
ทำบุญถวายทานวัตถุและสร้างถาวรวัตถุ เช่น ศาลา อาสนสงฆ์ ธรรมาสน์
โต๊ะหมู่ตู้พระธรรมขันโตกมีคำกล่าวอุทิศของชาวบ้าน
ผู้มุ่งพระนิพพานดังคำอธิษฐานนี้ทรัพย์นี้ของข้าได้มาบริสุทธิ์
บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งจิตจำนงมุ่งตรงพระนิพพาน
ให้ถึงเมืองแก้วให้แคล้วบ่วงมารให้พบพระศรีอานในอนาคตการเทิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน